ไม่มีหนทางไหนที่จะแบบดีขึ้นกว่าเดิม

แล้วก็ไปช่วยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ดีกว่า
ตั้งแต่เด็กนะครับผมมีความฝ่ายฝัน

ตอนนั้นผมคิดว่าคงไม่มีวันที่เราจะ
ได้เข้ามาเห็นกรุงเทพมาเห็นสตูดิโออะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้คือที่สุดในชีวิตของผมแล้วครับ
ถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาลงเสน่ห์ ตรงทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
ผมลืมมันว่างไปเลยครับพี่

เบนส์ ร้อง